คือเจ้าของบ่อทรายร้างแห่งนี้เนี่ยบอกว่าเขาฝันเห็นนางตะเคียนมา
ว่าช่วยเอาขึ้นมาหน่อยอยู่ข้างล่างนี่แหละมาดูกัน
จริงมีจริงนะฮะ ก็เลยจะอันเชิญไปวัด แล้วตอนกำลัง
ขุดกำลังนำขึ้นมาเนี่ยชาวบ้านที่มาดูกันเยอะแยะเนี่ยนะ
ไม่น่าเชื่อนะครับท่านผู้ชมคุณเขมสอนผู้หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ อยู่ดีๆวิญญาณของเจ้าแม่ตะเคียนของแม่ตะเคียนเนี่ยมา
เข้าสิงร่าง เดี๋ยวไปดูนะฮะ
อายุเท่าไหร่ เป็นพันปีแล้วลูกเอ้ย
แม่หิว

มีน้ำไอ้นี่ก็เลย แม่บอกนะคะ
เอาแม่ไปเร็วเอาชุดสีแดงมารับแม่ไปนะ
นี่ฮะ เธอก็ทั้ง นั่งนอนราบร่ายรำ
บอกว่าแม่จะไปแล้วแม่อยู่ตรงนี้มาเป็นพันปีแล้ว
เห็นไหมชาวบ้านก็แบบโอ้โหตะลึง

บางคนก็ถ่ายคกถ่ายคลิปเอาไว้บางช่วงเธอก็เป็นอย่างนี้เลย

ผู้หญิงคนนี้ชื่อนางวันนางงามอายุห้าสิบห้าปีนะครับ

บอกว่าถูกแม่ตะเคียนเข้าสิงร่างนะ แล้วก็บอกว่า แม่ตะเคียนที่เข้าสิงร่างเนี่ย
ชื่อเจ้าแม่ทรายทองกับเจ้าแม่ทรายเงินอายุกว่าพันปี ที่มาเข้าสิงร่าง
เพราะดีใจที่จะได้ขึ้นมาจากใต้น้ำนะฮะอ่า
แล้วมีช่วงนึงเนี่ยตอนร่ายรำไปเนี่ย เหมือนมีน้องมีนิ้วอะไรด้วยนะครับ อ่า ค่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะนี่ แม่หิวน้ำไหมจ๊ะ เห็นไหม
จังหวะกรีดนิ้วไป

ก็เธอก็บอกว่า แม่ตะเคียนเนี่ยขอชุดสีแดง ให้สวมใส่
นะ หลังจากนั้นก็ออกจากร่างไปนะครับอ่าอันนี้ก็มุมหนึ่งนะครับ
ท่านผู้ชมครับแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่กลางทุ่งนาหมู่สอง
ตะบนบ่อแร่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะครับ
ในระหว่างการอัญเชิญต้นตะเคียนขึ้นจากบ่อทรายร้าง
ก็มีน้ำท่วมขังอยู่ด้วยแบบนี้นะครับนายสมคิตทองศักดิ
อายุห้าสิบสองปีเป็นเจ้าของบ่อทรายร้าง บอกว่าฝันว่ามีผู้หญิง
เป็นสองพี่น้องนะที่เป็นต้นตะเคียนเป็นนางตะเคียนเนี่ยจม
อยู่ในน้ำอยู่บริเวณบ่อทรายร้างกลางทุ่งนาบอกว่าอยู่
เป็นพันปีแล้วอยากขึ้นมาอยู่รวมกับแม่ตะเคียนที่วัด
ใหม่โคกมรุม พอตื่นขึ้นมาจากความฝัน เอาเรื่องไปเล่า
ให้กับคณะกรรมการวัดใหม่โคกมรุมฟังแล้วก็เลยมาดูกันนะเออว่ามีไหม
ตกลงเจอจริงครับมีต้นตะเคียนอยู่จริงส่วนปลายลำต้นเนี่ยโผล่ยื่นออกมาจากพื้นดินประมาณสามเมตร
ตัวลำต้นฝังอยู่ใต้ดินนะก็เลยต้องขออนุญาตอันนี้เขาเป็นคนที่ฝันนะ
เขาเลยมาขออนุญาตเจ้าของบ่อหลังจากที่มาสำรวจแล้วก็เจอนะ
เจ้าของบ่อเขาก็อนุญาตแล้วก็เลยทำพิธีอันเชิญขึ้นมา
เขาไปเข้าฝันผมที่ผมคนตะบนเตี้ยครับเพราะว่าอยู่มานาน
ส่วนที่โผล่มาหน่อยนึงความยาวเท่าไรไม่รู้
เลยไปขออนุญาตกับเจ้าของบ่อว่า

อนุญาตให้เอาขึ้น ก็เลยมาทำการขุดกัน ตอนนี้ก็ยาวประมาณ ยี่สิบ เมตรณปัจจุบันนี้ ครับเราจะเอาไปอยู่ที่วัดใหม่เพื่อให้กราบไหว้บูชากัน

จริงนะอยู่ในบ่อทรายร้างจมน้ำอยู่จริงนะครับใช้เวลาห้าชั่วโมงนะฮะถึงเอาขึ้นมาได้
เพราะว่าอยู่ในน้ำเนี่ยโอ้โหลึกมากนะครับลึกเกือบสามเมตรนะครับ
ขนาดก็ประมาณยี่สิบเมตรนะความยาวลำต้นใหญ่สามคนโอบ
ตอนนี้ก็อันเชิญไปที่วัดใหม่โคกมรุมตะบนม่วงเตี้ยอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองนะฮะ